รถศรีสะเกดมาถูกตรวจค้นที่บุรีรำ
แล้วคนที่มาตรวจค้นก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรเลย
พอเจ้าของรถเขาถามถึงเครื่องแบบ
ถามถึงว่าคุณเป็นใครคุณถึงมาตรวจ
และตรวจอะไรเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุการณ์วุ่นแบบนี้นะครับ
ไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไร คนละส่วนกันนี่นี่ ได้นะคนละส่วนตำรวจไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ มันไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็ตรวจสอบก่อน ก็ให้ตรวจสอบอยู่ไง ถ้ามันมีอะไรผิดมันก็ไม่เป็นไรก็แค่ อ้าวแล้วแล้วแล้วแล้วพี่มาค้นมามาทำไม ยังไม่ได้ค้นยังไม่ได้ค้น
ยังไม่ได้ค้นนะครับ เราเรียกตรวจสอบเราเรียกตรวจเรียกตรวจสอบใช่ครับปิดปิดอย่างเงี้ยไปไหนได้เอาไม่ได้ปิดแต่เขาเรียกตรวจสอบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเขาก็ให้ไป ไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ออกไปไหนไม่ได้จะตรวจสอบนะครับ เหตุการณ์นี้ต้องแบ่งเป็นสองฝั่งนะคุณนะเอาฝั่งของพี่ที่เขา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
ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับกลายเป็นการโต้เถียงกันเพราะว่าเจ้าของรถเองเขาบอกคุณเป็นใครพวกคุณไม่เห็นแต่งเครื่องแบบมาเลยคุณอ้างหรือเปล่าอยู่ๆคุณจะมาตรวจหรือยังเนี่ยผมเนี่ยขับรถมาจากศรีสะเกษผมแค่มาแวะค้างคืนที่บุรีรัมย์เอง
ครอบครัวก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลย
ดังนั้นถ้าคุณจะตรวจคุณมีใบแจ้งอะไรมาหรือเปล่า
คุณมีบัตรประจำตัวข้าราชการหรือเปล่า
สุดท้ายมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินนะฮะ

บอกว่าเป็นประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
ทีมข่าวเราสอบถามกับผู้หญิงคนที่อุ้มเด็ก
ก็คือคุณทิติมาเมืองจันทึกนะครับ
บอกว่าครอบครัวเธอมีอาชีพเปิดร้านเครื่องเสียง

แล้วก็เดินทางจะไปหาญาติที่สุพรรณบุรี

เมื่อขับมาถึงบุรีรำสี่ทุ่ม

จอดรถแล้วก็เข้าพักที่รีสอร์ท
พอรุ่งเช้าเธอกับสามี

แต่ปรากฏว่าลูกชายที่อยู่ที่รีสอร์ทโทรมาบอก
บอกว่ามีกลุ่มคนมาปิดทางออกรีสอร์ท
และจะขอตรวจค้นรถของครอบครัว
มากันแปดคนเนี่ยนะคุณจะขอตรวจค้น
กับสามีก็เลยรีบขับรถกลับมา
แล้วก็มาถามบอกว่าพวกคุณเป็นใคร
มีบัตรไหมอยู่จะมาตรวจเนี่ย

คราวนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุนะฮะ
ไม่ใจเลย ไม่เชื่อหรอก
รอบแรกอะเป็นคนละชุด

ไม่ค่ะหน้าร้านนั้นโดนวันที่ยี่สิบสามเมษาที่รอบที่สองเขาบอกว่าหนูก็ถาม
มาตรวจสอบรถคันนี้แต่เขาไม่บอกว่าเป็นใคร แต่หนูคาดว่าน่า
จะเป็นชุดชุดที่เคยมาหน้าร้านเขาประสาน

แล้วก็มาตรวจเรื่องยาเสพติด

ก็คือทางประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำนะฮะ
เราก็คุยด้วยกับประหลัดถนนเมนไทยสงฆ์

ชี้แจงบอกว่าการขอตรวจค้นดังกล่าวเป็นยุทธวิธี
หลังจากที่ได้รับข้อมูลรับรายงานมาว่า
มีรถต้องสงสัยขนยาเสพติดเข้ามาพื้นที่
ทีนี้ก็ประสานทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ติดตามรถต้องสงสัยเพื่อขอตรวจค้นในยามกลางวัน

แต่คนกลุ่มนั้นไม่ยินยอมให้ตรวจค้นนะฮะ
ต่อว่าเจ้าหน้าที่หาว่าไม่แต่งเครื่องแบบ
ซึ่งเรื่องนี้ยอมรับว่าไม่แต่งเครื่องแบบเต็มยศไป
เพราะเป็นการตรวจค้นยาเสพติดไง

ไม่งั้นเดี๋ยวคนขายคนเสพเขาก็จะรู้ไง
แต่พร้อมพร้อมที่จะแสดงตน
พร้อมที่จะแสดงบัตรเมื่อถูกเรียกนะฮะเมื่อถูกถาม
เจรจากันนานกว่า สามสิบ นาทีนะฮะ
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้ยอมให้ตรวจค้น
และสุดท้ายไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็ปล่อยตัวไปนะฮะ
ก็ยืนยันทำตามยุทธวิธีไม่ได้กลั่นแกล้งหรือข่มขู่

พวกเราก็กลายเป็นจำเลยสังคมเนี่ย
โดนตรวจอะไรแบบนี้ทั้งที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ